คุณผู้ชมดูเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานี

และตำรวจเนี่ยอาจจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เมื่ออดีตตำรวจย้ำว่าเป็นอดีตตำรวจ ค่ะ
เอาระเบิดไปปาบ้านของชาวบ้าน
คุณผู้ชมมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยลองไปดูคลิปค่ะ
ได้ยินเสียงไหมคะ คือเสียงเนี่ย นี่นี่นี่ อืม โอ้โฮ
อันนี้ตามมาอีก นี่ค่ะ ค่ะ
เสียงระเบิดเนี่ยดังสนั่นตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะคะ ค่ะ
ของบ้านหลังนี้ที่จับภาพตอนเกิดเหตุเอาไว้ได้
เกิดขึ้นสักช่วงประมาณสองทุ่มสิบห้านาทีค่ะ
เป็นบ้านของชาวบ้านที่อยู่ในหมู่๕
ตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบที่อุบลราชธานี
ชาวบ้านเนี่ยตื่นตกใจกันหมดเพราะมันไม่ใช่แค่เฉพาะหลังนี้แน่
แต่ว่ามันก็จะดังสนั่นไปทั่วบริเวณนั้น

ทางด้านของเจ้าของบ้านหลังนี้ที่มีกล้อง
ชื่อว่าคุณวิวัฒน์ถิ่นถาวรอายุสี่สิบปี
พี่นิวัฒน์เล่าแบบนี้ว่าตัวเขาเองแล้วก็ญาติ
เราก็จะเห็นภาพตั้งแต่ต้นว่านั่งกินข้าวกันอยู่ใต้ถุนบ้าน
ก่อนหน้าที่จะมีเสียงระเบิดดังขึ้นมันมีก้อนหิน
เหมือนกับใช้หนังสติ๊กยิงเข้ามาในบ้านก่อนสองครั้งค่ะ
แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นมีเสียงคล้ายของตกหน้าบ้าน
และระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง
ระเบิดติดต่อกันถึงหกครั้งค่ะ
โอ้โหนี่มันอะไรนี่สงครามหรือเปล่าคะเนี่ย
ต่อเนื่องหกครั้งคนในบ้านถูกสะเก็ดระเบิดนะ
ได้รับบาดเจ็บกันไปสามคน
ยังมีข้าวของนะคะที่เสียหายด้วย
ตำรวจสภวารินชำราบค่ะไปดูที่เกิดเหตุ
เจออะไรนี่หลุมที่เกิดจากระเบิดค่ะ
เจอหลุมสี่หลุม
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบเซนติเมตร
แต่มันไม่ทำงานมันไม่ทำงานอยู่หนึ่งลูกตกอยู่บริเวณนั้น
ปิดกั้นพื้นที่แล้วก็มีการเก็บกู้ในเช้าวันนี้
ทีนี้ตัวพี่เจ้าของบ้านคนนี้เขาเล่าว่า
เขาเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นเพื่อนบ้าน
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นอดีตตำรวจ
แต่รู้มาว่าถูกให้ออกจากราชการ
เพราะมีคดีความเรื่องยิงปืนใส่คนในชุมชน
ตั้งแต่ปีห้าแปด แล้วปีหกสาม
ก็เคยปลาระเบิดควันใส่คนในบ้านมาก่อนแล้วด้วย
ลองฟังเสียงเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ
บ่ได้ทะเลาะครับแต่ว่าเธอมีไอ้เพิ่นมีพฤติกรรมที่ยิงปืนตลอด
นะครับตั้งแต่ปีห้าแปดมานะครับ แล้วก็เคยเขาเคยแจ้งความนะครับ
แล้วดำเนินคดีกันขึ้นศาลเมื่อปีหกศูนย์
แล้ว อ่าตอนนั้นเพิ่นรับสารภาพ ทางทางเฮาก็ให้โอกาสนะครับ
โทษเพิ่นรอลงอาญาปีหนึ่ง
ครับ หลังจากปีหนึ่งแล้วเพิ่นก็มีพฤติกรรมที่ยิงปืนอยู่อยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละตลอด
แล้วมีโยนก๊าซน้ำตา

แล้วก็ล่าสุดปีปีหกสองครับยิ่ง ยิ่งเข้าบ้านสามสามลูกสามนัดนะครับ
โอ้โห พี่วิวัฒน์คะ ถามเลยนะคะ

คือพี่ปอคุณผู้ชมโดนมานับครั้งไม่ถ้วน
ปีห้าแปดแจ้งความไปแล้วดำเนินคดีขึ้นศาล
ตอนนั้นสัตว์รับสารภาพเขาบอกตัวเขาเองก็ให้โอกาส
โอ้โหเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาปีนึง
มีพฤติกรรมยิงปืนอยู่ในบ้านมีโยนแก๊สน้ำตามาด้วย
ล่าสุดปีหกสองยิงเข้าบ้านอีกแล้วเนี่ยคือล่าสุดของล่าสุด
คืบหน้าเป็นยังไงคะตำรวจชุดสอบสวนนะคะ
สืบสวนของสพวรินชำล่าแล้วชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
นะคะก็เข้าไปเก็บกู้แล้วแหละตอนนี้ก็ไปเอ่อเก็บกู้วัตถุระเบิด

เจ้าที่ค้นบ้านผู้ต้องสงสัยคนที่เจ้าของบ้านนะคะ
ก็คือพี่วิวัฒน์บอกเนี่ยชื่อว่านายศิรภพวงมาเกตอายุ สี่สิบสอง ปี
ไม่เจอตัวนะแต่ไปเจอใครรู้ไหมไปเจอพ่อเขา
คุณพ่อเขาเนี่ยนะคะก็อยู่ในบ้านแหละพอไปตรวจค้นภายในบ้าน
ปรากฏว่าไปเจอกระสุนปืนนะคะขนาดจุดสามแปด จุดสามห้าเจ็ด และเก้ามม.
และยังมีอาวุธปืนลูกโม่หนึ่งกระบอกเสื้อเกราะกันกระสุนอีกต่างหาก
ตำรวจก็เลยยึดเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
และตอนนี้นะคะมีชุดไล่ล่าติดตามตัวนายศิรภพนะคะตามบ้านญาติในพื้นที่
เชื่อว่าเขาน่าจะไปหลบซ่อนตัวอยู่แล้วค่ะเพราะกลัวโดนจับ
ตอนนี้ยังไม่พบตัว
แต่ถ้าก่อเหตุมาได้หลายต่อหลายครั้งแบบนี้นี่อยู่ยากนะคะชาวบ้านแถวนั้น